หลายคนคงนึกถึงภาพของความน่ากลัวดุร้ายแล้วก็เป็นสัตว์นักล่านะครับ
แต่ว่าวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของเสือดำ
เสือดำที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิแห่งนี้มีความขี้เล่นมาก
จนน่าจะเรียกพวกมันว่าแมวตัวใหญ่ซะด้วยซ้ำนะครับ

แม้จะถูกฟูมฟักเป็นอย่างดีหลังได้รับการช่วยเหลือ
แต่ก็อย่าได้หวังว่าเจ้าเสือดำตัวนี้จะลืมชาติกำเนิด
ว่ามันเป็นนักล่าที่ไม่เกรงกลัวใครในพงไพร

แม่เกือบไปแล้วนะมนุษย์
คลิปนี้ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อว่ามันคือเสือ
เล่นอ้อนขนาดนี้ ตกลงลืมไปหรือเปล่า

บางทีเสือก็ติดคนดูแลเกินไป
ดูสิ กัดรองเท้าไม่ยอมปล่อยไปไหนเลย
เออ แต่ดูเหมือนมันจะไม่อยากไหลไปตามสไลเดอร์มากกว่านะ
ไม่บอกก็รู้ว่าเสือดาวที่มูลนิธิแบล็กจากัวไวท์ไทเกอร์

มากถึงขั้นเจ้าหน้าที่ไว้ใจเอานิ้วให้เสือดำขบเล่นได้
แถมยังเลียปากกันอีก แม่ไว้ใจกันเกินไปนะคุณพี่
แต่บางทีเจ้าเสือก็จะลามปามไปหน่อย ก็เล่นเลี้ยงหัวจนผมพี่เขาเรียบแปร่เชียว
ไม่รู้เพราะอากาศร้อนหรืออะไร แต่เสือดำที่นี่ชอบเล่นน้ำเป็นพิเศษ
จนเจ้าหน้าที่มูลนิธิจะเรียกมันว่าเป็นนางเงือกแล้วเชียว
แต่สิงห์สนามซ้อมอาจไม่ใช่เสือสนามจริง เพราะเมื่อเจอสระว่ายน้ำจริง ๆ เท่านั้นแหละ
ถึงกับไปไม่เป็น
ทั้งสิงโต แมวป่า และสัตว์อื่น ๆ ที่เคยมีชะตากรรมเลวร้ายตามโรงละครสัตว์
รวมทั้งการค้าสัตว์ผิดกฎหมายต่างๆ ให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แต่คงจะดีที่สุด ถ้าเจ้าเสือเหล่านี้มีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติอย่างมีความสุขตามวิถีของมัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน